ยังมีศิลปินกว่า ห้าสิบ คนนะคะ
ได้ร่วมกันไหว้พระบรมศาสติสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าขึ้นด้วย
ซึ่งก็จัดภายในงานบันทึกแผ่นดินค่ะจัดที่มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์
พลเอกเปรมติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาถือว่าเป็นการรวมตัวกันของศิลปินครั้งใหญ่ที่สุดในภาคใต้เลยค่ะ
ศิลปินจากมหาวิทยาลัยศิลปากรและศิลปินจากชาวใต้ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่กว่า ห้าสิบ คน
ได้รวมตัวกันที่มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
เพื่อร่วมกันวาดพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ชุดใต้ร่มพระบารมีจำนวน สิบแปด ภาพ
เพื่อนำไปจัดแสดงในงานบันทึกแผ่นดินที่มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ตั้งแต่วันที่สองถึงสี่ธันวาคมนะคะ
ครั้งนี้นับเป็นการรวมตัวของศิลปินครั้งใหญ่ที่สุดในภาคใต้เลยค่ะ
ด้านนายอมฤตชูสุวรรณคณบดีคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรกล่าวว่า
ก่อนจะวาดพระบรมสาธิสลักษณ์ได้ให้ศิลปินเลือกภาพจากหนังสือนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาพครั้งในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวปากใต้
โดยพระบรมศาธิสลักษณ์ทุกภาพนั้นจะเน้นโทนสีทองค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะให้คุมด้วยโทนที่เป็นสีทอง
คือทุกภาพจะมีสีทองเป็นหลัก
เพราะว่า คิดเอาไว้เองว่า มันน่าจะเป็น ใช้ทองเนี่ยเป็นสื่อในการพูดถึง แผ่นดินทอง
คือผมกำลังมองว่า สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันคือคือแผ่นดินทอง
โดยศิลปินจะแบ่งเป็นเก้ากลุ่มค่ะ
แต่ละกลุ่มจะมีเอกลักษณ์และวิธีการวาดแตกต่างกันนะคะ
บางกลุ่มจะใช้วิธีการฉายโปรเจคเตอร์แล้วสเก็ตพระบรมสาธิสลักษณ์
ซึ่งวิธีนี้ก็จะช่วยให้พระบรมสาธิสลักษณ์ชัดขึ้น
และช่วยร่นระยะเวลาให้เร็วขึ้นค่ะ
ระวังมากก็คือคือภาพต้องเหมือน
อนนะฮะเพราะงั้นเนี่ย ถ้าหากว่าศิลปินท่านไหนที่ ที่ความสามารถในการร่างภาพเนี่ยนะฮะด้วยมือได้เนี่ยก็ก็ ก็ทำได้
แต่ถ้าบางบางกลุ่มบางท่านอาจจะดูว่ายาก
ก็สามารถใช้โปรเจคเตอร์เพื่อที่จะ ย่นระยะเวลา
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือความชัดเจน
ความแม่นที่ใช้ภาพภาพถ่ายเนี่ยเป็นต้นแบบ

และเราใช้โปรเจคเตอร์เนี่ยความแม่นยำเนี่ยมันจะมากกว่า
ด้านนายธีรพจน์จรูญศรีเลขาธิการมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์กล่าวว่า
การจัดงานครั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมนำเสนอพระราชกรณียกิจที่พระองค์เสด็จเยือนจังหวัดสงขลาและจังหวัดต่างๆในภาคใต้ค่ะ
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่ท่านครองราชย์นะครับ
ท่านมีคุณูปการกับประชาชนชาวไทยในหลายๆเรื่อง
ก็อยากจะ ใช้งานนี้เนี่ยเป็นงานรำลึกถึงพระองค์ในโอกาสสำคัญอันนี้
พระบรมสาธิสลักษณ์ทั้ง สิบแปด ภาพนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จวันที่ สี่ ธันวาคมค่ะ
จากนั้นจะประดับไว้ให้ประชาชนได้ชมที่มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะ
แต่ถ้าหากใครที่สนใจอยากจะชมศิลปินวาดพระบรมสาธิสลักษณ์ก็สามารถเข้าไปชมได้ในช่วงระหว่างวันที่ สองถึงสี่ ธันวาคมนี้ละค่ะ
งดงามนะครับแล้วก็ได้ไปดูเทคนิคของศิลปินแต่ละท่านด้วยนะครับ ค่ะ